คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีรายงานนะครับว่าหลายพื้นที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง

จุดนั้นฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืน

โดยเฉพาะการเดินทางทั้งทางบกทางเรือ
ทางอากาศต้องตรวจสอบเป็นพิเศษ
ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความแปรปวนแบบนี้

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ก็จะทำให้ในระยะนี้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสที่จะต้องเจอฝนตกชุก
นอกจากนี้มรสุมฤดูฝนก็ยังพัดปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
จะทำให้ฝนตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างมีโอกาสตกต่อไปจนถึงสิ้นเดือนนี้
โดยลักษณะการเกิดของฝนในเมืองไทยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
การว่าวันสองวันนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
แต่ว่าช่วงวันศุกร์กลุ่มฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวไปอยู่บริเวณทางตอนบน
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนจะได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนอีกครั้งหนึ่ง
คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์
ส่วนบริเวณทางตอนล่างครับคลื่นยังคงแรงนะครับ
คลื่นที่มีลักษณะเป็นสีเขียวก็คือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ดังนั้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
แน่นอนครับนอกจากการเดินเรือแล้วการเดินทางโดยอากาศยานนั้น
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
ถ้าหากสภาพอากาศปลอดโปร่งส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิดปัญหา
แต่ถ้าหากมีเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นซึ่งเมฆเหล่านี้เองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเหนี่ยวนำ
ไม่เกิดฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
ก็ทำให้เครื่องบินนั้นเสียการทรงตัว
ถ้าหากเป็นเครื่องบินเล็กก็อาจจะทำให้ตกลงมาได้นะครับ
ดังนั้นถ้าหากสภาพอากาศแปรปวนแบบนี้นักบินก็จะประเมิน
แล้วก็ถ้าหากเลวร้ายก็จะงดทำการบินในวันและก็เวลาดังกล่าว
แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือความแปรปวนสภาพอากาศอีกหนึ่งอย่าง
ที่ไม่มีสัญญาณเตือนใดไม่มีแม้กระทั่งเมฆ
พอเจอแล้วก็จะรู้สึกเหมือนโดนกระแทกอย่างรุนแรงครับ
ความแปรปวนแบบนี้เราเรียกว่าความปั่นป่วนในอากาศแจ่มใส
ซึ่งรู้จักกันดีก็คือการเกิดการตกหลุมอากาศนั่นเองนะครับ
ซึ่งเกิดจากความแตกต่างกันระหว่างความกดอากาศ

เครื่องบินที่จำเป็นต้องบินเฉียดแนวพายุ
จะรู้สึกสั่นคลอนตลอดเวลาจนพ้นแนวพายุ
ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มักเกิดขึ้นในกรณีที่
เครื่องบินนั้นบินในระดับเพดานที่สูงนะครับ
บินข้ามประเทศหรือว่าบินข้ามทวีป

จะรู้ก่อนเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น

ควรที่จะรีบกลับที่นั่งรัดเข็มขัดให้กระชับ
สิ่งสำคัญก็คือการจัดวางสัมภาระนะครับ

เพราะว่าถ้าหากเกิดการตกหลุมอากาศแล้ว
อาจจะทำให้สัมภาระเหล่านี้นั้นถูกโยนขึ้นไป
แล้วก็ตกลงมาทับจนได้รับบาดเจ็บได้
นี่คือสิ่งที่นำมาย้ำเตือน

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ